เล่นน้ำคลายร้อนกันหน่อยดีกว่านะคะ
วันหยุดที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวด้วย
จะบอกว่ามันร้อนจัดมากนะ
ลบบุรีเองใกล้จังหวัดใกล้เคียงเองกรุงเทพเอง
โอ้โหร้อนทะลุสี่สิบองศาคุณ

ดูนะชาวบ้านเขาไปที่นี่นะคะ
ตำบลท่าหลวงอำเภอชัยบาดาน
เดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกวังก้านเหลืองกัน
เป็นน้ำตกอีกหนึ่งแห่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกัน
ช่วยคลายร้อนได้ดีนะคะคุณดูนะคนเยอะมากนะคะ
ทยอยไปเดินทางไปเที่ยวกันแบบนี้นะคะ
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะเอาพวกอาหารเครื่องดื่มมานั่งกิน
เล่นน้ำกันไปนะเด็กสนุกสนานกันไป

แต่ยังไงก็ตามก็อยากจะย้ำเตือนกันนิดนึงว่า
ไปท่องไปเที่ยวอะไรแบบนี้เรื่องของน้ำตกน้ำตก
อันนี้ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยกันด้วย
ผู้ปกครองก็ต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด
และสิ่งสำคัญเลยก็คือช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ
นุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกันด้วยนะจ๊ะ

ดีนะ เห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะไปนะ

แต่ตอนนี้อยากได้น้ำตกแบบนั้นมา แล้วแต่ไปจริงแต่ไปน้ำตก
มันก็ต้องกินส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง จริงนะ